เมื่อกี้เห็นน้องภูมามาพูดเรื่องนี้สักนิดนึง
โปรยไว้แล้วนะครับเป็นเรื่องของคุณพลอย
คุณพลอยไม่ใช่สิคุณเขาเรียกพลอยปีเตอร์

แล้วก็ยืนยันนะเขาเป็นลูกของคุณปีเตอร์จริง
เพราะจริงก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาสองกระแส
นะครับว่าเหมือนกับถูกกล่าวหานะฮะ
ผมไม่รู้จะพูดได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
พอดีข่าวมันออกมาว่าทางคุณปีเตอร์เนี่ย
เหมือนแบบว่าบอกว่าภูมาเนี่ยลูกคนเล็กเนี่ยไม่ใช่ลูกเขา

ว่าเป็นลูกของน้องชายบ้างนะฮะ
บางกระแสก็บอกเป็นลูกของเพื่อนที่เป็นสจวดด้วย

โดยการตรวจเนี่ยไม่ได้ตรวจเอาของคุณปีเตอร์มาตรวจอะไรอย่างนี้นะ
เพราะของคุณปีเตอร์มาตรวจซิเนี่ยอาจจะพูดได้อีกว่า
อ้าวก็พี่น้องก็เหมือนกัน

ว่าเป็นพี่น้องพ่อเดียวกันไหม

อย่างในภาพที่โชว์ผลตรวจใช่ไหมคะ

แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคุณพลอยก็ได้ย้ายของออกจากบ้านของของคุณปีเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะว่าในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเจ้าตัวจะกลับไปมีนาคมที่จะถึงโทษทีเจ้าตัวเนี่ยจะกลับไปทำงานเป็นแอร์โฮสเตส จะกลับ อ๋อกลับไปทำงานแล้ว

เลี้ยงลูกนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะจากก็ยังไม่ได้มีการติดต่อคุณปีเตอร์เพื่อเคลียร์ปัญหาทุกอย่างนะครับแต่อยากให้คุณปีเตอร์เนี่ย
มาช่วยเซ็นรับรองให้ลูกเนี่ยเป็นลูกของคุณปีเตอร์หน่อยเหอะอย่างน้อยเนี่ยลูกจะได้สัญชาติสวีเดนด้วย อืม ยังไม่ได้เซ็นอีก ยังไม่เซ็นคนเล็กนะ คนเล็กก็ยังไม่เซ็นเขา อืม
ก็เลยเนี่ยไปไปไปตรวจดีเอ็นเอมาเพื่อยืนยันว่าเป็นลูกของคุณปีเตอร์จริงๆนะมาเซ็นเถอะมาเซ็น
พ่อเถอะอันนี้ตามเนื้อข่าวนะอย่ามาฟ้องผมล่ะ
ผมก็พูดไปตามที่เขาบอกมาเนี่ย